นายชินวรบุญเกียรติสสประชาธิปัตย์
ในฐานะรองประธานวิบรัฐบาล
ระบุที่ประชุมเห็นชอบให้เสนอชื่อ
นายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานคณะกรรมธิการวิสามัน
เพื่อศึกษาแนวทางและวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
โดยยืนยันว่าพักประชาธิปัตย์ไม่ติดใจและไม่ขัดข้อง
ที่นายพีรพันธ์จะเป็นประธาน
แม้ก่อนหน้านี้พักเคยเสนอชื่อนายอภิษฎเวชชาชีวะ
อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มานั่งในตำแหน่งนี้
ส่วนความเคลื่อนไหวที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีนำทีมรองนายกรัฐมนตรีทั้งสี่คน
ร่วมรับประทานอาหารและพูดคุยกับสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเอง
เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ซึ่งนายกรัฐมนตรีโชว์ลีลาร้องเพลงศรัทธา
และเพลงคนดีไม่มีวันตาย
โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลและนายจุลินลักษณะวิสิทธิ
สองรองนายกจากสองพักร่วมร้องเพลง

เพื่อยืนยันถึงความแน่นแฟนของพรรคร่วมรัฐบาล
รัฐบาลที่แล้วทำแก้ปัญหาอะไรแล้วบ้างอะไรที่มาแก้ต่อในรัฐบาลนี้ก็ทำต่อไป ก็กติกา
กันทั้งหมดอยู่แล้วอย่ามามองว่าเอ๊ะ แพจะแตกแพจะล่มแบบมันไม่มีล่มอะถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่มีล่มอะ
ส่วนที่รัฐสภามีความเคลื่อนไหว
หลังพักอนาคตใหม่มีมติขับสี่สสออกจากพรรค
โดยนางสาวศรีนวลบุญลือสสเชียงใหม่

ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแกนนำพักภูมิใจไทย

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายชาดาไทเศษและนายสุภาชัยใจสมุทรเข้าต้อนรับ
พร้อมกับถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก
ก่อนพาขึ้นไปรับประทานอาหารที่ห้องรับรองของพรรค
นายสุประชัยบอกว่าพักภูมิใจไทย
เห็นนางศรีนวลเป็นเพื่อนในสภา
เมื่อถูกขับออกจากพักก็เหมือนกับหนีร้อนมาพึ่งเย็น
จึงมีน้ำใจและพร้อมที่จะเป็นเพื่อนด้วย

ขณะนี้พักภูมิใจไทยยังไม่มีความชัดเจน
เพราะอยู่ในขั้นตอนการพ้นจากการเป็นสอสอสังกัดเดิม

หัวหน้าพรรคไว้แล้วว่าอยากมาร่วมงานด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน